คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงตีสี่ครึ่งที่ผ่านมาค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดง
พุ่งชนตำรวจเลิกงานตีสอง

เนี่ยค่ะ รถจักรยานยนต์คันนี้นะคะไปชนกับตำรวจที่เขาตั้งจุดตรวจจุดสกัด
ตามแผนการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สามสิบห้า ค่ะ ที่แยกเพลินจิต
ถนนเพลินจิตขาเข้า นายสงกรานอายุยี่สิบเจ็ด
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้ารุ่นเวฟร้อยสีดำแดง ชนดาบตำรวจสุพจน์อินสุวรรณ
ผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบรามสอนอพระขนงอายุสี่สิบเจ็ดปีครับ
จนเขาโอ้โหเจ็บที่ศีรษะด้านขวา กระดูกซี่โครงที่แขนขวาคือเลือดออก
ข้อเท้าบวมต้องรีบส่งโรงพยาบาลตำรวจนะคะนี่ค่ะดาบตำรวจสุพธ
ทีมข่าวก็เลยคุยกับดาบตำรวจสุพศคนเจ็บอะนะคะเขาเล่าให้ฟังว่ากำลังตั้งด่านตามปกติ
อีกสองวันจะหมดหน้าที่แล้วประชุมเสร็จไปแล้วเมื่อวานได้ดูภาพ
พิธีปิดประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่ไทยเป็นเจ้าภาพอะนะ อยู่อยู่ ก็มีรถตุ๊กตุ๊ก
รับผู้โดยสารชาวต่างชาติแวะถามทางอืม
จังหวะนั่นแหละกำลังยืนบอกทางอยู่เลยรถจักรยานยนต์ของคนก่อเหตุพุ่งมาเลยค่ะ
ครับฝ่าไฟแดงมาเลยค่ะชนแบบอื้อหือเต็มเต็มอ่า
จนเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วยกันที่เป็นบัดดี้
กับดาบตำรวจสุพศก็เข้ามาช่วยแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
ก็นำตัวนายสงครานไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลอย่างที่บอกเขาว่าโอ้โห
แอลกอฮอลสูงถึงสองร้อยแปดสิบสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เมาแล้วขับด้วยฝ่าไฟแดงด้วย นี่ฮะนายคนนี้ครับ ใช่
นายสงกรานเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยดื่มเหล้ามาจากร้านอาหาร
แห่งหนึ่งในพื้นที่แถวคลองตันนะเป็นร้านที่ทำงาน
เป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ พอเลิกงานแล้วเลิกงานตอนตีสอง
ก็นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนที่ร้านต่อจนตีสี่แล้วก็ขี่จักรยานยนต์มาถึงตรงนี้นะครับ
ก็ฝ่าไฟแดงมาแล้วก็ชนตำรวจ นะตำรวจแจ้งข้อหาคือขับรถในขณะ เมาสุรานะครับ ค่ะ
แล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีที่สอนอลุมพินี อืมคือเชื่อผมเถอะแบบนี้มีเยอะนะ
แบบกลางคืนไปเที่ยวกินเหล้าหรือว่าทำงานอยู่แล้วก็กินเหล้าไปด้วย
ค่ะเลิกงานเสร็จก็กินต่อแล้วก็ขับรถกลับบ้านขี่รถกลับบ้านเนี่ย อันตราย
พอตำรวจเขาตั้งด่านก็ไปว่าเขาว่าตั้งทำไมรถติดนู่นนี่นั่น
เนี่ยนะถึงเวลาเนี่ยมันเกิดเหตุอย่างนี้ไงใช่นะครับ